มาดูของอะไรที่นะครับเราไปเจอแน่นอนล่ะมันไม่ใช่ของเราก็ตามหาเจ้าของ
โดยเฉพาะลอตเตอรี่ คุณไปเจอคุณไม่ต้องเก็บเอาไว้นะ
นี่คิดแบบพี่เขาพี่วินเนี่ยไปเจอลอตเตอรี่สามร้อยฉบับ

ต่อให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็ไม่ได้ล่ะครับ
เขาก็ไปอายัดไว้ฉะนั้น ไม่ว่าอะไรที่เราเจอในที่สาธารณะ
หาเจ้าของเขานี่แบบพี่คนนี้
พี่พาคินขำอเนกอายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นวินจอยอเบอร์
เฮ้ยเบอร์ยี่สิบเดี๋ยวจดก่อนเออพี่เขาทำดีจดเบอร์ยี่สิบก่อน
หน้าหมู่บ้านบ้านฟ้าลากูลซอยสี่สิบนำลอตเตอรี่ปึกใหญ่ๆนะฮะ
ปึกด้วยกันนะครับสามร้อยฉบับเก็บได้ตรงไหน
เก็บได้ตรงนี้คือหน้าปรายศนีย์คลองหนึ่งรังสิตนครนายกขาออก
ตะบนประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีครับ
เอาไปมอบให้ตำรวจตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ตามหาเจ้าของ
พี่พาคินเล่าบอกว่าเที่ยงเมื่อวานขับรถนะครับ
นะครับแล้วกำลังจะขี่รถกลับวิน
จังหวะขี่ผ่านหน้าปรายศนีย์เห็นอะไรไม่รู้ปึกใหญ่นะครับ
ตกอยู่กลางถนนทีแรกมองไปเฮ้เห็นมันเป็นกระดาษ
เห็นมันเป็นสีสีนึกว่าตัวรถทัวร์ นะครับ
พอสังเกตดูดีไม่ใช่นี่ว่าลอตเตอรี่นี่ว่า

งวดสิบหกพฤศจิกายนด้วย

ศูนย์นะ เอ้ยแล้วข้างหลังป้ายอะไรอ๋อ

ก็เจอลอตเตอรี่ทำไมทำไมทำไมมาเจอตรงนี้

เขาเป็นวันที่เปิดให้คนที่จองลอตเตอรี่ไว้มารับ

บอกลอตเตอรี่ไม่ใช่ของเรา
แม้จะถูกรางวัลที่หนึ่งมันก็ไม่ใช่ของเรานะเบิร์ตนะ

ขับรถมอไซค์ผ่านแล้วเห็นร่วงอยู่กลางถนน
ระหว่างที่เก็บได้ล่ะทำไมเราถึงไม่เก็บไว้เองอะครับ

เผื่อเก็บได้แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้

เบื้องต้นครับตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรนะครับ

น่าจะเห็นแหละตอนหล่นน่ะนะ
ก็ส่วนใครที่ได้ยินข่าวนี้แล้วก็กำลังตกอกตกใจอยู่
ลอตเตอรี่หายสามปึกนะครับ
เอาหลักฐานไปแสดงตัวที่สพประตูน้ำจุลาลงกรนะ
เพื่อจะไปขอรับลอตเตอรี่ได้ทันทีเลยนะ

อืมผมเพิ่งทำคลิปลงในอยากรู้เดี๋ยวดอมเล่า
เรื่องเก็บของที่ไม่ใช่ของเรา
แล้วถ้าเกิดว่าเราเก็บไว้โดยที่รู้ว่า
ยังมีคนตามหาอยู่เนี่ย เราอาจจะมีความผิดทางกฎหมายนะเออเออเออ